ที่นครศรีธรรมราชครับกลางดึกเมื่อคืนนี้เกิดเหตุวุ่นวาย
เพราะว่าช่างตีเหล็กจู่เขาคลั่งตอนแรกเนี่ย
ไล่ลูกที่นั่งทำการบ้านเนี่ยเก็บการบ้านไม่ต้องทำแล้ว
เข้าไปเลยเข้าบ้านไปแล้วปิดไฟ
พอปิดไฟเสร็จปั๊บโรงเหล็กเนี่ยก็เงียบแล้ว
มืดแล้ว เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วโป้งปั้งโป้งปั้ง ค่ะ
ดังอยู่แบบนี้ ยิงปืนครับ คืออะไรทุบดาบเหรอ ว้าย
ช่างตีเหล็กคว้าปืนออกมายิงมีทั้งลูกซองยาวและปืนสั้นครับ
ยิงขึ้นฟ้าไม่พอยิงใส่ออกไปใส่รถชาวบ้าน
ยิงใส่คนแถวนั้นมีคนเจ็บด้วยจากเหตุการณ์ตอนกลางคืน
เจ้าหน้าที่วางกำลังกันและจับได้ตอนช่วงสาย

โอ้โหต้องระวังกันมากๆครับ นี่คือภาพก่อนที่จะวิ่งเข้าไปชาร์จจับกุมตัวครับ ค่ะโอ้นี่
มิ้นและคุณผู้ชมดูนะ เจ้าหน้าที่เป็นชายฉกรรจ์
นี่เป็นภาพที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มาโดยเฉพาะนะฮะ ค่ะ
คือเนี่ยครับมีทั้งลุกเข้าไปแล้วถอยออกมา
เพราะว่าช่างเงียบเป็นช่างตีเหล็กเนี่ยไม่ยอมให้จับง่ายๆ
ตัดสินใจได้ครับจังหวะนั้นวิ่งเข้าไป
แล้วไปชาร์จตัวจับกลุ่มได้จับกดพื้นก่อนเลย
แล้วรุมกันทั้งหมดรุมจับผู้ชายเพียงแค่คนเดียว
ก็คือตัวของช่างตีเหล็กที่ชื่อว่าช่างเงียบ
เจ้าหน้าที่รวมแล้วกว่า สามสิบ นายนะครับ สามสิบ

กว่า สามสิบ นายมีทั้งตำรวจ มีทั้งฝ่ายปกครอง มีทั้งกู้ภัย
จับกลุ่มตัวช่างตีเหล็กนายโสพลอายุ ห้าสิบห้า ปีเขาคลั่งครับ
ถือปืนแล้วไปซุ่มยิงใส่รถของชาวบ้านบ้าง
ยิงขึ้นฟ้าบ้างแล้วกระสุนก็ไปตกเข้าบ้านของคนอื่นแถวนั้น
เจ้าหน้าที่จับตัวได้หลังจากนั้นครับพาตัวช่างเงียบ
คือคนนี้ที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยฮะลุกขึ้นมาแล้วดูหน้าเขาดี

หน้าเนี่ยคือแบบหน้าเบ้
เกิดอะไรขึ้น อ้าวเป็นอะไรอะ แล้วร้องไห้ครับ เขา
เขาบอกเขาเจ็บข้อมือใส่กุญแจมือเขาอะ แล้วเขาก็เขา

มือนจำเหตุการณ์ไม่ได้ครับ นี่คือตัวของช่างเงียบนุ่งแต่ผ้าขาวม้าเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเนี่ย อยู่ๆอยากร้องก็ร้องออกมาเลยครับ
กินอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบครับอันนี้เห็นไม่ร้องแล้วฮะ
เมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยแล้วเดินมาสักพักหนึ่งเนี่ยไม่กี่ก้าว
คือไม่ร้องแล้วแล้วเดี๋ยวดูนะ ร้องอีกแล้วครับ อ๋อนี่นี่
แล้วจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นปืน

ปืนมีจุดสามแปดและปืนยาวจุดสองสอง
ของกลางที่ช่างเงียบใช้ปืนยิงไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย
นี่ปืนยาวครับ จุดสอง สองติดลำ กล้องด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยติดลำกล้องเลยนะอุ้ย
โอ้โหและนั่นคือปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่ง
นอกจากนี้ค้นบ้านก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนตกกระจายเกลื่อน
ในบ้านก็มีนอกบ้านก็มีครับ
ย้อนกลับไปตอนที่เกิดเรื่องกลางดึกเมื่อคืน

เขาทำแบบนี้มานานมากหลายปีแล้วนะฮะ
เขาคลั่งแล้วควงปืนสองกระบอกไปยิงครับ

รถชาวบ้านนี่คือกระสุนเข้าทั้งที่บริเวณด้านข้างรถที่กระจก
เห็นไหมฮะเป็นรูเนี่ยกระจกแตกเลย
นี่คือความเสียหายที่ชาวบ้านเขาต้องเจอเจอ
เพราะช่างเงียบยิงปืนแบบไม่รู้ทิศรู้ทางครับ
นี่อีกด้านหนึ่งฮะโอ้เข้าทุกทิศเลย
แล้วปรากฏว่าเนี่ยครับคนขับกลับมาจากงานศพ
ขับรถมาถูกไล่ยิงตามหลังแล้วกระสุนถากเข้าไปที่หลัง
ขอดูภาพเสื้อเขาอีกครั้งหนึ่งหน่อยสิฮะ
เสื้อที่เป็นรูโบเนี่ยก่อนที่จะถกขึ้นมาให้ดูเนี่ยฮะ
เห็นไหมคราบเลือดยังเกลอะกรังแห้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วพอเปิดเสื้อให้ดูปั๊บนี่คือแปะผ้าพันแผลแล้ว
แผลใหญ่นะครับ พอสมควรเลยแหละฮะ
โอ้โหชาวบ้านไม่รู้อีเหน่อีโน่อีเหน่นี่คือพากันหนีตายเลย
และนี่คือบาดแผลตอนที่เขาเปิดให้เราดูครับ

ประมาณเกือบคืบได้มั้งเนี่ยมิ้นครับคุณผู้ชม
จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่ชาวบ้านเขาบอกเลยว่า
ถ้าไม่จับตัวเนี่ยเขาไม่กล้าใช้ชีวิตแล้วนะครับ
เพราะมีหลายคนที่เขาถูกลุกหลง
ทีนี้พอจับตัวได้ช่างเงียบเขามีอาการที่เขาบอกว่า
เขาจำไม่ได้ว่าเขาไปยิงใครตอนไหนด้วย

เพราะเมื่อกี้นี้เป็นหนึ่งในคนเจ็บที่ถูกคุณยิงไล่หลัง
กำลังจะกลับบ้านแล้วมาถูกไล่ยิงอีกคนหนึ่งครับ

ฮะเป็นคุณลุงคนหนึ่งนะนอนอยู่ในบ้านแล้ว

ยงอะไรมันผ่านหัวไปแวบหนึ่ง แล้วก็

เขาบอกว่าขี่รถมาก็โดนยิงไล่หลัง ขอดู
ภาพคุณลุงที่สาธิตนอนให้เราดูหน่อยฮะเขานอนให้ทีม
ข่าวดูบอกว่าเนี่ยนะผมนอนอยู่นะแล้วปรากฏว่ามันมี
ลูกกระสุนเนี่ยเฉียดเบี่ยงหัวลงไป

เขาบอกเลยว่าเออเนี่ยเกือบตาย
แล้วคือมีลูกกระสุนเนี่ยนะมันเกลื่อนบ้านเลย
เป็นเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านเขาบอกเลยว่า
ต้องจับแล้ว เพราะน่ากลัวจริงนะฮะ

นักข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านเพิ่มเติม

เล่าให้ฟังว่านี่เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่สุดเลย
ก่อนหน้านี้ช่างเงียบเคยอารวาสมาแล้วสองครั้ง
เพราะฟังดีครับเขาป่วยทางจิต
เขามีอาการป่วยทางจิตแล้วไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง
ก่อนเกิดเหตุมีอาการกระวนกระวาย
ถือปืนเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน
แล้วก็เขียนป้ายกระดาษบอกว่าอะไร
ไม่รับรองความปลอดภัยติดไว้ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นทุกคนกำลังจะปิดไฟเข้านอนแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นัดครับ
ที่โคนนั้นก็กวางแต่โคนอีน
นี่รถเกยป้านก็ยิงยิง
ส่วนป้าดาเป็นเพื่อนบ้านอีกคนครับอยู่แถวนั้นแหละฮะ

ปกติแล้วเนี่ยช่างเงียบเขาเป็นคนทำงานดีนะ

ก็อยากให้พาไปรักษาเพราะว่าถ้าขาดยาก็จะมีอาการคลั่งแล้วเนี่ย
ผนงผนังนี่โดนยิงเยอะ
กระสุนนี่เจาะเป็นรูไปหมดเลยรูพลุนเลยฮะ

ถ้าเกิดว่าเขาไปเดินไล่ยิงออกจากบ้าน

จะยิ่งน่ากลัวขนาดไหนป้าดาบอกแบบนี้ฮะ
ยายมันมาอยู่แล้วในนี้มันอยู่ไม่ได้เพราะก็กลัว อันตราย อันตราย อ้าวนี่คือป้าดาครับ
แล้วคุณลุงที่เขาบอกว่าเขานอนอยู่แล้วเขาก็เกือบตาย
ก็คือคุณลุงที่เนี่ยฮะมานอนสาธิตให้เราดูผมนอนอยู่ตรงนี้นะคุณ
กระสุนเนี่ยมันเฉียดไปตรงนั้นเลย ข้างผมก่อนถึงหมอนข้างตรงนั้นน่ะ
ฟิวไป เนี่ยครับ รอดตายบุดหวิดคุณยายก็ชี้ให้ดู
นี่คุณมาดูใกล้นี่ปลอกกระสุนอยู่ตรงนี้
ทีมข่าวของเราครับสืบทราบมานะครับบอกว่า
ผู้ก่อเหตุก็คือช่างเงียบเป็นช่างตีเหล็ก
เขาหยุดกินยามาหกเจ็ดวัน คือถ้าหากว่ากินยาแล้วเนี่ย
เห็นว่าจะทำงานไม่ได้ เขาเลยเลือกที่จะไม่กินยา อ่า
แต่มันต้องรักษาก่อนนะคะอันนี้อันตรายมาก
แล้วเจ้าตัวก็รู้ว่าอาการไม่ค่อยดีเลยตัดสินใจขึ้นป้ายเตือนครับ
ไม่รับรองความปลอดภัยไง คือมีอาการป่วยทางจิต
ต้องกินยาแต่พอกินยาแล้วงานมันทำไม่ได้มันก็ไม่มีเงินไง
ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นขอหยุดยาก่อนเพื่อจะได้ทำงานต้องหาเงิน
แล้วพอหยุดยาปั๊บอาการไม่ดีรู้ตัวนะเลยต้องรีบขึ้นป้ายก่อน
คือพยายามจะส่งสัญญาณบอกแล้วว่าให้ทุกคนระวังระวังหน่อยนะ

ไม่แต่ว่ามันก็ระวังลำบากพี่แกเล่นหยิบเอาปืนยาว

คือเขาก็ไม่ได้มายุ่งที่บ้านถูกไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าป่วยเข้าใจในแง่ของความจำเป็น
แต่ว่าครอบครัวก็ต้องดูแลเรื่องของการกินยาปรึกษาคุณหมอ

เพราะว่าเขาขอให้หนึ่งในคนเจ็บที่ก็ถูกลูกหลง

แต่บังเอิญว่าเพื่อนคนนั้นติดธุระพาไปหาหมอไม่ได้
ถ้าไปหาหมอทันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้

ขอให้รักษาหายไวนะครับ